เรื่องนี้ที่จะให้ดูค่ะโอ้โหอันนี้บีบหัวใจจริงคุณผู้ชม
เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นและเหตุการณ์นี้มีคนเสียชีวิต
ดูสิจุดที่มันเกิดเหตุคือรถพ่วงขับมานะแล้วมาชนปาเจโร่
ปาเจโร่คันนี้มีผู้ชายขับแล้วไปชนไปชนร่างของผู้หญิง
ซึ่งเป็นแฟนสาวกำลังจะเข้าพิธีแต่งงานกันอีกไม่กี่วันนี้แล้วค่ะ

จังหวะนี้ค่ะรถยี่สิบสองล้อมาเนี่ยแล้วเหมือนเกิดอะไรขึ้นเห็นไหม
จังหวะนี้อีกมุมนึงค่ะเป็นจังหวะที่มาพุ่งชน
ชนปาเจโร่แล้วนี่ ชนกับรถฟู้ดทักขายน้ำนั่นน่ะ
แล้วเหตุการณ์นี้ รถปาเจโร่คันนี้กำลังจะมารับแฟนสาว
กลายเป็นว่าแฟนสาวนี่เห็นไหมคะที่ชี้ลูกศรเนี่ย
โดนรถปาเจโร่ของแฟนนุ่มเนี่ยคืออัดติดกับรถฟู้ดทรัค
รถแฟนตัวเอง ใช่ เสียชีวิตนะฝ่ายหญิงอะ
แล้วคู่นี้เขากำลังจะเข้าพิธีวิวากัน ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ค่ะคุณผู้ชม
โอ้โห มันเป็นเหตุการณ์สลดเลยนะคะ
รถพ่วง ยี่สิบสอง ล้อสีขาวที่ขับตามปาเจโร่มาเนี่ยนะคือจริงๆเข้ามาในเลนกลางแหละ
พอมาถึงตรงหน้าบริษัทนี้ที่ผู้หญิงทำงานอยู่
ปาเจโร่เปิดไฟซ้ายแล้วนะจะชะลอจอดข้างทางแล้วนะ
แล้วรถพ่วงน่ะมาพุ่งชนปาเจโร่หมุนจังหวะนี้ที่คุณผู้ชม
เห็นนี่เราฟรีสภาพไว้ผู้หญิงเสื้อแขนยาวดำเนี่ยค่ะ
คือแฟนสาวออกมาจากบริษัทรถปาเจโร่ของแฟนนุ่มเนี่ย
โอ้โหชนแล้วหมุนไปอัดร่างติดอยู่กับรถฟู้ดทรัคที่ขายของอะค่ะ
เหตุการณ์เกิดเย็นเมื่อวานนะถนนสายสุวรรณสอนที่จังหวัดนครนายก
แล้วฝ่ายหญิงอะโอ้โหคุณผู้ชมนางสาวณัฐการสุดคงอายุยี่สิบเจ็ดปีค่ะครับ
เป็นแฟนของคนขับรถปาเจโร่คนขับปาเจโร่คือนายชนละทิศบุญล้ำ
อายุสามสิบปีฝ่ายหญิงเสียชีวิตนะ อยู่ใต้ท้องรถของแฟนนุ่ม

แล้วจังหวะนี้แฟนนุ่มแบบไปกอดร่างของแฟนสาวแล้วก็ร้องไห้อะ
เหตุการณ์นี้นอกจากผู้เสียชีวิตแล้วยังมีคนได้รับบาดเจ็บอีกสามรายนะคะ
กู้ภัยก็รีบช่วยเหลือส่วนรถพ่วงคันต้นเหตุเลย
พ่วงยี่สิบสองล้อยางล้อหน้าฝั่งซ้ายแตกหน้ารถก็เสียหายนี่เห็นไหม
ตรงนี้คือช่วงที่ไปอัดชนเมื่อกี้ค่ะจอดอยู่ริมถนนแบบนี้
คนขับอายุสี่สิบเก้าปีชื่อนายนัทวุฒิแสนราช
หลังจากเกิดเหตุนะ ตำรวจต้องคุมตัวคนขับรถ ยี่สิบสอง ล้อไว้ก่อนเลย
กลัวไงเดี๋ยวจะโดนรุมประชาธรรมเพราะว่าญาติของฝั่งคนตายโกรธแค้นมาก
นี่เอาตัวมานั่งอยู่ในรถตำรวจแล้วนะคะ นี่ตำรวจสภบ้านนาลงพื้นที่ต้องรีบเคลียร์ต้องรีบจัดการ แล้วในนั้นน่ะก็ยังมีรถฟู้ดทรัคคันหนึ่งรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งแล้วก็ตู้โทรศัพท์ริมทางที่เสีย
เห็นสภาพความเสียหายของรถทุกคันเลยนะคะ
ใช่ คนขับปาเจโร่เนี่ยบอกว่าผมกับแฟนจะแต่งงานกันคนนี้ค่ะคุณ
ใจสลายอะยี่สิบห้าธันวาคมนี้การ์ดแต่งงานพิมพ์แล้วนี่ค่ะ
เชิญแขกแล้วเตรียมของทุกอย่างเอาไว้แล้ว
เพราะว่ามันเหลือเวลาอีกเอาจริงคือประมาณสองอาทิตย์ที่จะแต่งงานกัน
แล้ววันที่เกิดเหตุเพิ่งเลิกงานอีกที่นึง
ผมจะขับมารับแฟนเพื่อกลับบ้าน
กำลังตีไฟซ้ายจะจอดรับแฟน

ล้อวิ่งมามันไม่ได้เบรกเลยแฟนผมกำลังเดินมารอรถ แล้ว

ครับสิบล้อวิ่งมามันไม่ได้เบรกเลยมันชนท้ายผม
ชนท้ายผมรถผมก็พุ่งเข้าไปหาแฟน

แล้วก็ทางแพทย์จากโรงพยาบาลบ้านนา
ก็มาที่จุดที่เกิดเหตุมีการชนะสูตรนะคะ

ที่โรงพยาบาลมสวองครักษ์ค่ะ
แล้วคนขับรถพ่วงเนี่ยนะ

จะไปจันทบุรีคือยังพูดแบบสับสนอะ
เขาบอกว่าไงรู้ไหมเขาบอกว่าพอมาถึงตรงนี้
มันมีรถชนกันอยู่แล้วแล้วก็หมุนไปโดนรถของเขาเอง

ก็ต้องเอาตัวคนขับรถพ่วงเนี่ย

แสดงความเสียใจด้วยจริงนะฮะ